เพลงนี้ค่ะเป็นผลงานการแต่งของคุณบอยโกศิยพงศ์นะคะ
แล้วก็ถูกนำมาถ่ายทอดเรียบเรียงใหม่นะคะ
เพื่อใช้เป็นประกอบภาพยนตร์สั้น

ที่มาถ่ายทอดความรู้สึกดี

โดยที่ต่างค่ายแล้วก็ต่างสังกัดด้วยนะคะ
แต่ว่าทุกคนค่ะมีจิตใจดวงเดียวกัน

ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะโดยภาพยนตร์ สั้นเรื่องของขวัญนะคะเข้าใจใช่

และพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

หล่อเลี้ยงให้คนไทยใช้ในการดำเนินชีวิต

ในครั้งนี้ไปด้วยกันผ่านฝี
การกำกับโดยสี่ผู้กำกับชั้นนำนะคะ

ปรัชญาปิ่นแก้ว นนทรีนิมิตบุตร

โดยจะเข้าฉายให้คนไทยได้ชมฟรีพร้อมกัน

ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
เราทำหนังอยู่ภายใต้ ในหลวงองค์นี้ กว่า ห้าสิบ ปี อยู่ท่านต่อมา เราเสียใจที่ท่านจากเราไป เจ้าอย่าทำสิ่งหนึ่ง
เพื่อท่านตอบแทนท่าน

รักท่านเหมือนเรา

หรือหรือจะ สมทบทุนช่วย

สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปดู

ดำรัสต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้าถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์เรื่องของขวัญก็สามารถไปดูกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ
เชื่อว่าหลายคนตั้งตารอคอยกันอยู่แล้วนะคะการันตีได้จากเพลงที่แต่งโดยคุณบอยโกยศยพงศ์นะคะ
คุณบอยเนี่ยต้องบอกว่าผลงานของเขาเป็นเลิศอยู่แล้วในเรื่องของการแต่งเพลงนะคะแต่งเพลงที่มีความหมายดีแล้วก็เพลงอบอุ่นออกมาเยอะแยะมากมาย
และสำหรับภาพยนตร์เรื่องของขวัญก็การันตีอีกจากผู้กำกับถึงสี่คนชั้นนำในบ้านเราคุณ
คุณผู้กำกับมาถึง สี่ คนนะคะ รับรองค่ะว่ามีหนังสั้นทั้งหมดเนี่ยสี่เรื่องด้วยกันนะคะ ที่ได้แรงบันดาลใจให้คนไทยเนี่ยนะทำความดี
รวมถึงเรื่องต่างด้วยนะคะในการปฏิบัติตัวต่อสังคมเนาะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้เราได้ใช้ชีวิตต่อไปกันในอนาคตด้วย ค่ะ